คนเรานะฮะตอนแรกเราจะฝันใหญ่ไว้ก่อน
พอโดนทุบโดนตีโดนเล่นงานบ่อยๆ

บางทีเราก็อาจจะกลัวตัวเองเหมือนกัน
แต่ผมก็ยังยืนยันว่าเราทำได้
ถ้าเราลองถ้าเราทดลองแล้วก็พยายามให้ถึงที่สุด
Prime Steel Mill เนี่ยเป็นบริษัทเหล็กรีดร้อนชนิดม้วนน
ที่มียอดขายเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทในปีที่แล้ว
เราเนี่ยเป็นผู้ผลิตเหล็กระดับต้นน้ำที่สุดในประเทศไทย

อุตสาหกรรมที่ใช้เหล็กส่วนใหญ่นะครับก็เกี่ยวข้องกับเรา
รวมถึงอุตสาหกรรมสิ่งก่อสร้าง
ที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุดในไทยมีการใช้เหล็ก

คิดไม่ออกเนี่ยก็มองรอบๆตัวเรานะครับ

ใต้ดินเนี่ยก็จะมีท่อท่อน้ำท่อสายไฟ
บนฝ้าเนี่ยก็จะมีเป็นโครงฝ้าโครงเพดาน

บนน้ำก็มีเรือใต้น้ำก็มีเรือดำน้ำนะครับฉะนั้น
จริงเหล็กเนี่ยอยู่ทุกทิศ
ไม่ว่าเราจะหันซ้ายหันขวาเนี่ยเจอตลอด
สินค้าทุกชิ้นทุกชนิดนะครับที่ใช้เหล็กก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา
ก่อนปี สี่สิบ นะฮะ ประเทศไทยเนี่ยเรามีความฝันที่ใหญ่มากนะฮะ
เราจะเป็นเสือตัวที่ ห้า ของเอเชีย
เรามีการลงทุนอย่างใหม่ๆอย่างเยอะแยะมหาศาลเต็มไปหมดนะครับ
แต่พอหลังปี สี่สิบ เนี่ยที่เกิดวิกฤต crisis ตรงนี้มาเนี่ย
ผมมีความรู้สึกว่าฝันเนี่ยของเราหายไป
ช่วงปี สี่สิบ เนี่ยจะเป็นช่วงที่เรียกว่าฆ่าฝัน
ดับฝันของรุ่นแรกๆ

ที่เขายังไม่เคยล้มลุกคลุกคลาน

แต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยเขาก็ยังมีความฝันอยู่
ที่จะมาขับเคลื่อน อุตสาหกรรมไทย

ตอนที่ผมเข้ามาในวงการเหล็กใหม่ๆเนี่ย
ตอนนั้นเราก็ยังยังไม่มีประสบการณ์มาก

แต่เรารู้ว่าเหล็กกลางน้ำ

คือจุดสูงสุดของอุตสาหกรรมเหล็กในไทย

เราก็มองว่าจุดสูงสุดของผม
น่าจะอยู่ที่การทำเหล็กรีดร้อน

อายุสักประมาณ ห้าสิบ กว่า

คนที่ปรึกษาคนแรกคือคุณพ่อผม
ประโยคแรกที่ออกมาจากท่านก็คือ
ฝันไปเถอะแล้วก็หัวเราะใส่
นี่คือประโยคแรกที่ออกมาจากคุณพ่อที่รักของตัวเอง
ได้มีโอกาสที่จะไปพบกับผู้ใหญ่ในวงการ
ได้เรียนรู้จากหลายๆท่านอย่างมหาศาล นะครับ
ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยถึงแม้จะเป็นคู่แข่งเรานะครับก็

ก็สอนให้ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ
ผมผมก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้มาเยอะมาก

ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยมันดันสำเร็จเร็วกว่าที่เราคิด
ตอนนั้นก็มี crisis กับตัวเองอยู่เล็ก

เราถึงจุดหมายในชีวิตของเราแล้วนะฮะ

ทุกวันนี้เนี่ยผมก็มองว่า
อยากจะมาช่วยประเทศนะฮะ
เพื่อให้พัฒนาศักยภาพให้ดีมากขึ้น
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ช่วงหลังๆ
ผมก็พยายามจะผลักดันผ่านสมาคมเหล็กต่างๆนะ
ผ่านลูกค้าผ่าน partner ของเรา
ระหว่างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ

ก็คือการร่วมมือกันนะครับระหว่างกลุ่มเหล็ก
เพื่อที่ให้สินค้าของเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานร่วมกัน

ทีมงานบางคนเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกล้ากล้ากลัวๆนะฮะกล้ากล้ากลัวๆ
เราก็จะพยายามให้เขาเปิดใจ
ว่าเราเนี่ยให้โอกาส เราไม่กลัวความผิดพลาดนะ
บางทีเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสทำพลาด
ก็เลยกลัวไม่กล้าที่จะทำงาน ไม่กล้าที่จะเสี่ยง นะครับ
แต่ผมมองว่าคนทุกคนเนี่ยผิดพลาดเนี่ยแก้ไขได้
ฉะนั้นเราเนี่ยถ้าอยากจะทำให้งานสำเร็จ

มันก็ต้องมีการทดลองดูบ้าง นะฮะ
และผมพร้อมที่จะเสี่ยงไปพร้อมกับทีมงาน

อยากให้พวกเราเนี่ยอย่าที่จะกลัวแต่การโดนดูถูก
อย่าที่จะกลัวเรื่องการโดนตั้งคำถาม
อย่าที่จะกลัวเรื่องการ เอ่อมองว่าเป็นไปไม่ได้
ผมก็ยังยืนยันว่าเราทำได้

ถ้าเราทดลองแล้วก็พยายามให้ถึงที่สุด